เรื่องของคดีน้องชมพู่เข้าสู่วันที่เจ็ดสิบแล้วนะฮะ
ที่เราต้องมาคลี่คลายกันว่าตกลงแล้ว
ใครฆ่าน้องชมพู่หรือไม่มีคนฆ่าน้องชมพู่
น้องชมพู่ไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟหรือเปล่านะครับ
แต่เมื่อวานนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย
ออกมาไลฟ์สด โดยมีหัวข้อที่ว่า
เปิดข้อมูลที่ไม่มีใครเคยเห็นในอีกมิติหนึ่ง
โดยการไลฟ์ของเขาเนี่ย สี่สิบ นาทีนะครับ
ก็วิเคราะห์ข้อมูลจากใบชนะสูตรศพของคุณหมอ
จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
แล้วก็จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชนะฮะของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
การไลฟ์ครั้งนี้นายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์
ออกมาให้ข้อมูลซึ่งถ้าสรุปตั้งแต่ต้น
ที่ผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังคือ
นายอาชียะยืนยันว่าน้องชมพู่ถูกทรมาน
อาจจะถูกตีจนตาย น้องช็อกสุดขีด
มือเท้าเกร็งตาเบิกโพรง แล้วเสียชีวิต
จากนั้นก็ถูกอุ้มขึ้นเขาไปอำพรางศพ
เพราะเลือดตกเบื้องล่าง
อันนี้คุณอาชียะเขาก็เอาใบชนะสูตรมานะ
เอาข้อความในใบชนสูตรของคุณหมอ
วิเคราะห์คุณอาชียะเขาบอกว่า
เขามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของทางชมรม
ซึ่งทำมาหลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีของลาลาเบล
คดีของน้องดาวนะฮะน้องดาวท่าม่วง
คดีครูจอมทรัพย์ก็เป็นคดีใหญ่ทั้งนั้นที่เขาทำมา
คือเขาเชื่อมั่นนะในการทำคดีของรองพบตรนะครับ
รองปึ๊ดเนี่ยนะฮะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองปั๊ดนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นชุดที่เก่งมีฝีมือแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย
แต่เป็นคดีที่ค่อนข้างจะยากต้องเผชิญสืบหลักฐานต่าง
มันมีแค่หลักฐานที่เก็บในที่เกิดเหตุไม่มีวงจรปิดแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทีนี้คุณอาชียะบอกว่าอยากจะมาเปิดข้อมูลตรงนี้
เป็นข้อมูลที่ไม่เคยมีใครเห็นแล้วก็เอาภาพ
อันนี้ก็ถูกโจมตีอยู่เอาภาพศพของน้องชมพู่ส่วนหนึ่ง
มาเปิดเผยโดยที่ไม่เซ็นเซอร์แต่อันนี้ของทีมข่าวของเราเซ็นเซอร์ให้แล้วนะ
นี่คือภาพที่คุณอาชียะเขาเอามาเปิดเผยตอนไลฟ์
เขาก็พูดกันตัวเองแล้วล่ะว่าจริงเขาก็รู้ข้อกฎหมายในการเปิดเผยศพอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่เขาเอาแค่บางส่วนที่สามารถจะเปิดเผยได้ออกมาเปิดเผย
ที่คุณผู้ชมเห็นคือเป็นช่วงเหมือนสะโพกของน้อง

คุณอาชียะเปิดประเด็นออกมาแบบนี้
ว่ารอยที่เห็นตามร่างกายของน้อง
มันเป็นลักษณะเหมือนรอยถูกตี
และถูกตีอย่างทรมาน
เป็นริ้วรอยอาจจะเป็นก้านมะยม

มองว่าไม่ใช่ญาติคาย่าคา จะเปิดใช่ไหม
ใช่คุณอาชญาบอกว่าถ้าย่าคามันจะเหมือนมีดบาด
เหมือนมีดโกนบาดมีเลือดไหลซิบ
แล้วก็มันอาจจะเป็นแผลเปิด
หากเป็นกิ่งไม้ก็ต้องเป็นบางจุด
ไม่ใช่ริ้วรอยที่สวยงามจากการถูกทรมานแบบนี้

แล้วก็คุณอาชียะนะก็สรุปออกมาบอกว่า
นี่แหละน้องน่าจะถูกลงโทษถูกทรมานถูกตีอย่างรุนแรง
จนน้องตกใจช็อกและกลัวสุดขีด
ตายแบบทรมานทำให้มือเท้าเกร็งแล้วก็ตาเบิกโพรง

ประเด็นที่สองคือน้องเมื่อตายแล้ว
ถึงจะถูกอุ้มขึ้นไปบนเขาเพื่ออำพรางศพ
คุณอาชียะก็มีภาพจำลองลักษณะการอุ้มเลยนะ

ที่เชื่อว่าน้องถูกอุ้มขึ้นไปหลังจากตายแล้ว
เพราะผลจากการชนะสูตรของแพทย์บอกว่าเลือดตกสู่เบื้องล่าง
คือตกที่ขาลักษณะของคนร้ายที่อุ้มขึ้นไป
อุ้มแบบขาห้อยนะครับ
แล้วคุณอาชียะก็ยืนยันบอกว่าเด็กคงไม่ได้เดินขึ้นไปบนเขาเอง
หมดแรงไม่ได้กินข้าวกินปลาแล้วหมดแรง
แล้วก็นอนหมดแรงจนเสียชีวิตบนเขา
เพราะลักษณะของเลือดมันไม่ตกที่หลัง
ถ้านอนเสียชีวิตคว่ำหน้าก็ไม่ตกที่หน้า
ไม่ตกที่ข้างถ้านอนเสียชีวิตแบบข้างตะแคงข้างก็ไม่ตก
แต่เลือดมันมาตกเบื้องล่างคือขา
แล้วเหมือนกับถูกอุ้มขึ้นไปหลังจากเสียชีวิตแล้ว

อีกหนึ่งประเด็นสายสินข้อมือขวาน้องชมพู่ถูกดึงขาด
เชื่อว่าถูกคนร้ายดึงขาดนะครับ
ส่วนรูตรงสะโพกสองรูบอกว่าไม่น่าจะใช่รูแทง
อาจจะเป็นรอยบางอย่างหรือว่ารอยถูกหนอนชัย
ไม่เกี่ยวกับการถูกทำร้ายนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะสิ่งที่นายอาชียะพูดมาทั้งหมด
ก็เหมือนจะยืนยันออกมาบอกว่าน้องน่าจะถูกเขี้ยน
ถูกตีถูกทรมานจนเสียชีวิต
แล้วก็ถูกอุ้มขึ้นไปอำพรางศพบนภูเขา
คุณอาชญะทิ้งไว้แบบนี้ว่าช่วยกันนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ
อีกหนึ่งคำถามที่ไปถึงพ่อแม่น้องชมพู่คือ
เมื่อวันที่รู้ว่าเจอรองเท้าของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ

เนี่ยเขาตั้งประเด็นไว้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลงพื้นที่

ลงพื้นที่อีสานสัปดาห์นี้แหละฮะ
จะเดินทางไปค้นหาความจริงแล้วก็จะเกาะคดีนี้แบบไม่ปล่อยแน่นอน
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถูกช่างมาจากทีมรองพบตรแต่อย่างใดนะ
แต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่ง
เป็นคนที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่ในมือ
ก็เอาผลวิเคราะห์ผลชนะสูตรมาวิเคราะห์
เพื่อที่จะช่วยคลี่คลายคดีและขอให้ประชาชนทุกคนช่วยกัน

เพิ่งมามีข่าวตอนนี้ก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะอาจจะเงียบ
ก็บอกว่าเขาก็รวบรวม พยานหลักฐานเก็บข้อมูล เก็บข้อมูล
จนออกมาเป็นการไลฟ์เมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่คุณผู้ชมเอาจริงนะช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงกว่าของวันนี้ค่ะ
คือทางฝากฝั่งต้องใช้คำว่าฝากฝั่ง
ทนายสิทธาคืออันนี้ก็เป็นอีกฝั่งนึงแล้วล่ะ
ทนายสิทธาเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเนี่ยนะ

แล้วก็ไปแจ้งความกับคุณอัจฉริยะนี่แหละ
ดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะเพราะอะไรรู้ไหม

การที่เอาภาพศพโป๊เปื่อยของน้องชมพู่
ที่เป็นความลับของการสืบสวนมาโพสต์เนี่ย

มันไม่ได้ช่วยให้ตำรวจตามหาคนร้ายได้
และมันเป็นการซ้ำเติมครอบครัวน้องชมพู่

เขาก็เลยมาดำเนินคดีนายอัจฉริยะ
ตามพรบคอมเรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามศพ
แล้วก็บอกว่าอยากให้คนอื่นไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ไม่อยากให้คนที่อยากดังเอาข้อมูลเอกสาร
ที่เป็นความลับทางราชการมาเปิดเผย
ผมว่าประเด็นนี้จริงคุณอาชียะเขาก็รู้นะ

เขาพูดกันตัวไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนจะเปิดภาพตรงนี้นะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปบอกว่าเขาไม่ได้เอาภาพศพทั้งร่าง
มาเปิดเผยแต่เอาส่วน หนึ่งที่ออกมาเปิดเผยได้ ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาไม่ทำก็คือเขาไม่ได้เซ็นเซอร์
เขาไม่ได้เบลอภาพเขาเปิดเผยแบบเต็ม

ทยอยเดินทางไปหาลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะฮะ

ลุงพลป้าแตนไม่อยู่บ้านนะฮะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งหนึ่งในคนที่เดินทางมาจากอุบลราชธานี
ก็คือคุณสุพลักษณ์ศรีเงินเดินทางสวนกันนะ

แต่ไม่เจอลุงพลป้าแตนเพราะลุงพลป้าแตนไปอุบล
คุณสุภลักษณ์บอกว่าตั้งใจมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตน
และเตรียม เชือกฝ้ายมาผูกข้อไม้ข้อมือด้วยนะครับ

รู้สึกสงสารลุงพลที่ถูกโจมตีและตกเป็นผู้ต้องสงสัยอีกทั้ง
สงสารแม่ของน้องชมพู่เหมือนกันคือสงสารทุกฝ่ายแหละ
แต่เธอคิดว่าลุงพลไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องชมพู่แน่นอน
เพราะลุงพลรักน้องชมพู่และไหนก็มาแล้วไม่เจอลุงพล

คุณตินี่

นักข่าวของเราที่ไปตามคดีน้องชมพู่
โอ้ไปหมกตัวอยู่ที่นู่นกี่วันแล้วคุณ

ครับก็พี่ติเนี่ยยังไม่ได้กลับมานะนี่กลายเป็นมีแฟนคลับด้วย
แล้วก็พี่ตินะเอ๊ะไปมาทำไมหน้าเหมือนลุงพลนะ

ติของเราเอ๊ะทำไมหน้าเหมือนหมอปลานะ
นี่กลายเป็นว่าพอลุงพลมีแฟนคลับ
คุณติของเราก็มีแฟนคลับไปด้วย
นี่นี่ท่าประจำตัวพี่ติใช่ไหมคะ ครับนักข่าวแต่ละช่องที่ลงพื้นที่ไปทำข่าว
ของเนี่ยหมู่บ้านกกอกไปทำข่าวคดีน้องชมพู่เขามีแฟนคลับเหมือนกันเนาะนักข่าวสำนักอื่นเขาก็มีแฟนคลับเหมือนกันคุณ ติของไทยรัฐก็มีแฟนคลับเหมือนกันอ่าฮะ อะไปต่อกันนะฮะ ใช่ ค่ะ
ครอบครัวของน้องชมพู่ทางด้านของแม่แล้วก็พ่อนะครับ
ก็คือนางสาวิตรีแล้วก็นายอนามัยวงศรีชารวมถึงน้องสดิ้ง
แล้วก็ยังมีน้องก๋วยเจ๋งแล้วก็นายนาบรินหลาโพหรือว่านาแต
น้าของน้องชมพู่เนี่ยทั้งหมดเดินทางไปที่วัดภูถ้ำพระ
จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับไปต่างจังหวัดเหมือนกัน
เพื่อนำผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็เทียนจำพรรษา
เข้าของเครื่องใช้ต่างนำไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณของน้องชมพู่
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดภูถ้ำพระก็ได้ทำพิธีให้กับครอบครัวของน้องชมพู่
แล้วก็สวดทำพิธีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ช่วยเปิดทางให้ครอบครัวเจอแสงสว่าง
โดนบันดาลให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับก็ได้ผูกสายสินที่คอไม้ข้อมือของทุกคน

ผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จหลังจากทำพิธีต่างเสร็จแล้ว
เจ้าอาวาสก็รดน้ำมนต์ให้กับทุกคนนะครับ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ยังได้พูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดภูถ้ำพระ
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็บอกนะบอกกับครอบครัวน้องชมพู่
บอกว่าคือตอนนี้คนร้ายจริงก็กำลังร้อนตัวอยู่นะ
ก่อนหน้านี้อาจจะกำลังหลงระเริงที่ตำรวจหาหลักฐานจับมันไม่ได้
แต่คนร้ายคิดผิดตำรวจจะเจอหลักฐานสำคัญ
คนร้ายลืมคิดไปและทำให้ถูกจับได้นะฮะ
ก็ขอให้ทุกคนนั้นอดใจรอนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าในคดีน้องชมพู่นะฮะ